ส่วนความคืบหน้าคดีฆ่ายกครัวสามศพพ่อแม่ลูกที่จังหวัดเชียงราย
ซึ่งผู้ต้องหาก็คือแฟนนุ่มของลูกสาวครอบครัวนี้ค่ะ
ในวันนี้มีการฝากขังเจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ

และในช่วงที่มีการควบคุมตัววันนี้เอง
ญาติซึ่งก็คือพ่อและแม่ของผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายโอเนี่ยนะคะ
รวมทั้งแฟนสาวของนายโอเป็นแฟนสาวตัวจริงนะคะ
ซึ่งคบกันมาห้าปีเดินทางมาเยี่ยมด้วย
และถามว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตล่ะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นแฟนอีกหนึ่งคน
ที่เพิ่งคบกันประมาณสองเดือนที่ผ่านมา

ใช่ค่ะวันนี้นะคะพ่อและแม่ของผู้ต้องหา
ที่มีชื่อว่านายณวราธรคุณแสงคำหรือนายโออายุยี่สิบเจ็ดปี
เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรบ้านดูค่ะ
มาเยี่ยมแล้วก็มาพูดคุยกับนายโอผ่านห้องเยี่ยมผู้ต้องขัง
วันนี้ทั้งสามคนซึ่งเป็นครอบครัวที่เดินทางมาเยี่ยม

ปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดกับทีมข่าวด้วย
แต่พูดสั้นยังไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้น

จากการสอบถามสิบเวรที่อยู่หน้าห้อง
อาการของนายโอเป็นอย่างไรนักข่าวก็อยากรู้
ตอบแบบนี้ค่ะบอกว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
นายโออยู่ภายในห้องขังไม่ได้มีอาการเครียดแต่อย่างใด
รวมถึงเห็นกินข้าวกินน้ำที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมให้ปกติ
และก็ไม่ได้ร้องขออะไรจากเจ้าหน้าที่เลยนะ
และในช่วงสิบโมงที่ผ่านมาค่ะ
พนักงานสอบสวนนำตัวนายโอไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ที่ห้องพนักงานสอบสวนชั้นหนึ่งของโรงพัก
และช่วงขณะที่ตำรวจนำตัวนายโอออกมา
แฟนสาวที่คบกันมาห้าปีเดินตรงไปหานายโอเลยค่ะ
ที่หน้าห้องควบคุมผู้ต้องหา
แล้วก็เอาเสื้อคลุมซึ่งเป็นเสื้อยีนของเธอเนี่ย

ไม่ได้มีอาการคลุมใบหน้าใดแฟนก็เลยเอาเสื้อยีนไปคลุมให้นะคะ
อย่างไรก็ตาม หลังจากพนักงานสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม
เสร็จแล้วประมาณสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหา
กลับไปควบคุมตัวที่ห้องผู้ต้องหาอีกครั้งช่วงบ่ายสอง
และหลังจากนั้นนำตัวออกไปฝากขังที่ศาลเชียงรายค่ะ
และช่วงนี้เองแหละเป็นช่วงที่ผู้สื่อข่าวนะเขาก็ไปรอนะ
พยายามจะเข้าไปสอบถามนายโอแต่นายโอก็ไม่ให้ข้อมูลแต่อย่างใด
โดยทางเข้าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้เสื้อปิดบังใบหน้าของนายโอ

ทั้งนี้ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนระบุคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันทีนี้

ทางศาลคัดค้านการประกันตัวเช่นเดียวกันหรือไม่ค่ะ